อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับวันนี้พอดีเลยนะฮะ
แล้วก็มีข่าวออกมาจากภักดิ์พลังประชารัฐเมื่อวาน

ยืนยันใช่ไหม สี่สิบเสียง มาครบ
ผมไผ่ลิกสส พลังประชารัฐเห็นชอบครับ

จะโหวตให้นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับ
นี่ประกาศกันแบบว่าไม่ต้องมานั่งแถลงข่าวเลย

พลังประชารัฐบอกว่าสี่สิบรวมลุงป้อม

เดี๋ยวคุณผู้ชมแยกเรื่องโหวตนายกกับ

คืออันนี้จะยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับ
ซื้อใจกันก่อนเลยยกมือให้ก่อนเลยนะครับ
ประเทศชาติจำเป็นต้องมีรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเพื่อไทยกับพลังประชารัฐก็มีนโยบายที่จะผลักดันคล้ายๆกัน
อะไรบ้างไหนที่คล้ายไหนยกตัวอย่างหน่อยสิ
คุณไผลลิกบอกเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไง
แล้วก็อยากให้บัตรประชารัฐยังคงต่อไปนะ
เราก็เคยทำงานกับพักเพื่อไทยนะครับ
อีกทั้งตัวคุณไผลลิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กเก่าพักเพื่อไทย
คือในวงการการเมืองเนี่ยก็เด็กเพื่อไทยซะเยอะ

นี่แหละครับเงื่อนไขของสองลุงที่เคยมีปัญหา
นายไผลลิกบอกว่าเอ้ยไม่มีการพูดถึงเรื่องการร่วมรัฐบาลนะ
การยกมือโหวตให้นายกเพื่อไทยอย่างเดียว นะครับ งดปฏิบัติหน้าที่เพราะ
โหวตแบบไม่มี เงื่อนไข ด้วยจริงเหรอครับ คุณไผ่ลิก ครับ จำนวนสมาชิกกึ่ง หนึ่ง

นข้าวเชียวหรือ อะไรนะ ดอม ดูตาพี่สิ อ่าคุณผู้ชมครับผมก็ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูเล่นๆ ครับ พี่ก็โหวตเฉยๆไม่ได้เหรอ โหวตเฉยๆไม่ได้เหรออะ เออ แต่คนก็บอกไงบอกว่าโหถ้าเกิดว่าขนาด นี้แล้วเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าลุงมาด้วยลุงป้อมมาด้วยจะได้สวจะได้เสียงสนับสนุนมา อีก อืม อืม รอดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากนี้จะยังไงแต่ อะ แต่ ดันไปมีประโยคที่ว่า ไม่เอาพรรคสองลุงไง นั่นน่ะ สิ อื ม